คุณผู้ชมค่ะไหนวันนี้นะเป็นวันเลือกตั้งเป็นวันสำคัญของเราแล้วนะคะ
ไปดูสีสันวันเลือกตั้งนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
แต่ละคนเนี่ยนะแห่ใช้สิทธิ์โดยเฉพาะคนดัง
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะไม่นอนหลับทับสิกมาเป็นตัวอย่างนะคะ

บันเทิงไทยรัฐเนี่ยประมวลภาพมาให้ดูแล้ว
เริ่มที่คนแรกนะคะนี่เลย

อรี่เฉง้อหาทะเบียนรถก่อนเลยนะ

สองห้าศูนย์หนึ่ง รถใครอะ
ให้มันเข้ากับคุณเบิร์ดทงชัย

ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะก่อนหน้านี้
ว่าไม่มีการนอนหลับทับสิทธิ์จากทงชัยแมคอินไตอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
วันนี้เนี่ยพี่เบิร์ตมาในลุคแบบสบายค่ะ

แล้วก็เข้าครูหาไปรับบัตรเลือกตั้ง

อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูช็อตสำคัญช็อตนี้นิดนึง
เป็นช่วงที่พี่เบิร์ตหย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบ
ท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับนะคะ
สมกับเป็นซุปเปอร์จริงซุปเปอร์สตาร์

ให้สื่อนั้นเก็บภาพให้ทั่วถึงกันเลย
ก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
การเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะตัวเองก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะ

กฎเกณฑ์ของกรกตต้องแต่งตัวยังไง

ส่วนการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะพี่เบิร์ตเนี่ย
แสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะกับผู้ที่ได้รับเลือกทุกท่าน
แล้วก็อยากให้จดจำในสิ่งที่บอกเอาไว้
หรือว่าสัญญาอะไรเอาไว้กับประชาชนเนี่ยนะ
ถ้าจำไม่ได้เนี่ยพี่เบิร์ตแนะนำ

ไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่งไปให้ทำงานเต็มที่เพื่อประชาชน
พร้อมฝากบอกถึงน้องนิวโหวตด้วยแล้วก็คนรุ่นใหม่นะคะ
ให้ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองกันเยอะด้วยค่ะคุณผู้ชม
ที่สำคัญใดคือเลขทะเบียนของพี่เบิร์ตนั้นสวยมากค่ะ

ชัดเลยนะคุณผู้ชมนะ
อะจริงนอกจากพี่เบิร์ดซุปเปอร์สตาร์ตลอดการของเราแล้ว
ก็ยังมีซุปตาสาวแต้วนัทพรที่เดินทางไปใช้สิทธิ์ย่านบางเขน
แต้วเนี่ยบอกว่ารู้สึกดีใจนะที่ได้มาใช้สิทธิ์เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าชีรอวันนี้มานานมากแล้วค่ะ
เช่นเดียวกับนายนพัฒน์ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่มีคำแนะนำว่าควรพกปากกามาเอง
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากที่เลือกตั้งเนี่ย
อยากเห็นประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้
แล้วก็อยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้โปร่งใสยุติธรรมมากที่สุด

ส่วนสาวเบลล่าเองเขาก็มีสิ่งที่อยากจะฝากไปถึงนายกด้วยนะ
เขาบอกว่าอยากเจอคนจริงใจ

อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหมเออ

ล่าบอกว่าอยากให้จริงใจกับประชาชน
แล้วก็ทำตามนโยบายที่ได้พูดเอาไว้คล้ายกับที่พี่เบิร์ตบอกไว้เลย

ตอนนี้น้องเบลล่าเองเนี่ยยังฝากมาถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
จะพูดว่าอะไรลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
อยากจะให้จริงใจกับประชาชนค่ะแล้วก็ทำตามนโยบาย
เพราะว่าก็มันก็เห็นถึงการตื่นตัวแหละ
ก็อยากจะให้ตื่นตัวแบบนี้ด้วยหลังจากที่ได้ตำแหน่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าและอีกหนึ่งคนนะคะที่สดร้อนเลยเพิ่งจะเดินทางไปใช้สิทธิ์
พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราพี่ป้องค่ะคุณผู้ชมนี่
แล้วก็เดินเข้าครูหาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะ
ฝากถึงคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์
เขาบอกว่าตอนเย็นฝนจะตกนะให้รีบออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
ก่อนปิดคูหาห้าโมงเย็นวันนี้นะคุณผู้ชมนะ